คือจะบอกว่านี่ถามถามเชอรี่
ทำไมคุณไปใช้เครื่องนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ จะถามถึงเรื่องว่า อันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นเครื่องอบไอ้น้ำแบบโบราณเชอรี่เคย
หัวคนเนี่ยนะ คือไอ้ถ้าไอ้ไอ้เรื่องความหลอนๆเนี่ยยังเคยพอได้ยินถ้ามันจะมาแบบตามเฟอร์นิเจอร์เก่าๆแต่ไอ้เครื่องอบไอ้น้ำเนี่ยไม่เคยได้ยิน มันก็ต้องอยู่ตาม
บางคนชอบของแบบเฮ้ยเก่าๆดูคลาสสิกซื้อมาเก็บเอาไว้

อุ้ย ดิฉัน ก็กลันี่ไง

คือคุณผู้ชมอันนี้เป็นบ้านหลังหนึ่ง
เจ้าของเนี่ยเครื่องนี้ใช้คำว่าเจ้าของเครื่องนี้ได้มั้งนะ
คือเขาก็ไปซื้อมาจากร้านขายของเก่า
แต่ปรากฏว่าหลังจากเอาเครื่องอบไอน้ำเก่าอันนี้
เข้าบ้านหลังจากนั้นเปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ ยังไง
มันมีแต่เรื่องร้อนเกิดขึ้น
โอ้เขาชอบของเก่าจริงนะมันมีป้ายเห็นไหมเต็มไปหมดเลยอะ ใช่เขา
เก็บแบบนี้เขาเก็บสะสมแล้วเขาก็มองว่ามันคงเป็นแบบสิ่งคลาสสิก

อ่าทีนี้คนคนนี้ก็คือคุณธนกฤษปั้นพินิจนะคะ
อายุสี่สิบสามปีเขาบอกเขาซื้อเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องอบน้ำโบราณมาจากตลาดนัดของเก่า
ซื้อมาไม่แพงราคาสามร้อยบาทมีอายุประมาณสักสามสิบปี
แต่เขาเห็นว่ามันสภาพดีก็เลยตั้งใจว่าจะเอามาดัดแปลง
เอามาลองทำเป็นโคมไฟแม่จะได้ดู
เก๋ ไอเดียดี เออมันก็ทำได้
แต่คุณรู้ไหมความเก๋ที่คุณพูดเขาบอกเขาเอาเข้าบ้านวันแรก

เริ่มจากที่เขารู้สึกไม่สบายไข้ขึ้นแบบไม่มีสาเหตุ
เลยทำให้เขาต้องนอนอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านไม่ได้ขึ้นบ้านไปนอนข้างบน
ตอนนอนหลับเราทำให้คุณผู้ชมได้ดูแบบนี้เลย
ตอนนอนหลับรู้สึกเหมือนโดนผีอำ
นี่แบบนี้ มีคนเดินมา นี่
คุณกำลังบิ้วไงมันดิฉันกลัวจนทนไม่ไหวแล้ว
เขารู้สึกว่ามันมีอะไรหล่อนน้องสาวกลับมาที่บ้าน
ดันมาเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงนั่งหยอกล้อพูดคุยเล่นกับเขาบนโซฟา
ฮะ แต่ไม่มี
เขาบอกแบบนี้ แล้วพอน้องไขเปิดประตูบ้าน ผู้หญิงคนนั้นวิ่งหนีขึ้นไปที่ข้างบน น้องเห็นเหรอ
น้องเข้าใจว่าแหมพี่แอบพาสาวเข้าบ้านเด้ แต่มันไม่ใช่ไงคุณเออเออเออ
ตอนแรกน้องยังขำไม่ได้ตกใจอะไร
พอหลังจากนั้นคุณรู้ไหมเขาบอกว่าหลังจากที่เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นนั่งคุยกับพี่ชาย
เธอกลับขึ้นไปนอนที่ห้องของเธอ
ตอนตีสองเธอรู้สึกเหมือนมีคนมานอนบนหมอนใบเดียวกันกับเธอ

แล้วมีจังหวะที่มือเธอยื่นไปโดนเส้นผม
เดี๋ยวหมายถึงว่าไปจับผมผีอย่างนี้หรอ

ไปโดนเส้นผมและเจอลักษณะเหมือนหัวคน
กำลังจะชะโงกหน้าไปดูว่าเจ้าของเส้นผมที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผมนุ่ม อา
แต่รู้สึกตัวเกร็งขึ้นมาทันทีขยับไม่ได้เลยจนถึงเช้า

ทุกคนลงความเห็นว่าเฮ้ยนี่อาจจะเป็นวิญญาณที่แฝงมากับเครื่องอบไอน้ำโบราณนี้หรือไม่
นี่คือการตั้งข้อสันนิษฐานเพราะเขาเพิ่งได้เครื่องนี้มา
และคุณรู้ไหมไม่ได้เกิดกับที่บ้านหลังนี้ที่เดียว

คุณธนกฤษที่เขาไปซื้อเครื่องนี้มาส่งต่อเครื่องนี้ไปให้เพื่อนที่ชอบสะสมของเก่าเช่นเดียวกัน อ่า
คนคนนั้นก็เจอเรื่องแปลก
สุดท้ายบอกเอาคืนไปเถอะ
เลยอยากจะขอให้หมอปลามาพิสูจน์ได้ไหม
ว่าไอ้เครื่องอบผมเครื่องนี้มีอะไรแฝงอยู่หรือไม่
หมอปลาเปิดเผยนะคะว่ามีความเป็นไปได้
อาจมีวิญญาณแฝงมากับ เส้นผม ใน เครื่อง อบค่ะสองมา แล้วเจอเรื่องราว ต่างๆ มันก็อาจเป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่า อ๋อ

ถ้าเกิดว่าไอ้เครื่องอบไอน้ำเนี่ยมันมีเส้นผมของคนตาย
หรือเขาเพิ่งไปอบแล้วเขากลับไปเกิดอุบัติเหตุ
หรือเครื่องอันนี้มันเป็นเจ้าของเก่า
เขารักเขาห่วงเนี่ยมันก็มีติดเป็นไปได้เหมือนกัน
ที่วิญญาณเขาจะมาหวงสิ่งของเขา
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยววันจันทร์เนี่ย
ผมจะลองไปพิสูจน์ไอ้เครื่องอบไอ้น้ำเนี่ยว่าแท้ที่จริงแล้ว
ผีมันสิงหรือเปล่า
ตามที่คนในครอบครัวเขาเจอหรือเปล่า
เดี๋ยวเจอกันถ้าผีสิงเครื่องอบไอ้น้ำ
เนี่ย เดี๋ยวจัดการให้

ถูกค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้คำตอบแล้วแหละ
เพราะหมอปลาจะไปพิสูจน์เครื่องอบไอน้ำเนี่ย
อบผมเครื่องนี้ว่ามันมีอะไรนั่นเองค่ะ
ประเด็นคือตอนนี้มันยังอยู่ที่บ้านของเขาใช่ไหม

มันมากับเส้นผมที่อยู่ในเครื่องอีกทีนึง
ก็ไม่แน่คิดได้คิดไปไกลเหมือนกันนะคุณ

ก็มองมองในความเป็นวิทยาศาสตร์ไปก่อนแล้วกันเนอะ
หรือเขาต้องการความช่วยเหลือทำบุญให้เขาหน่อยดีไหมอะไรแบบนี้
ฉันคาใจอย่างหนึ่งคุณธนกฤษบอกว่าเจออะไรมา
แทนที่จะเอาไปส่งที่อื่นส่งไปให้เพื่อนต่อ

คือเขาก็อาจจะคิดดิฉันเดาว่าเขาก็คงงงกันอยู่กับกับสองอย่าง
ว่าเอ๊ะจริงหรือไม่จริงหรือเอ๊ะคิดไปเองหรือมันมาจากสาเหตุอื่น

ใช่แล้วมาถูกเทศกาลด้วยนะช่วงนี้ฮาโลวีนพอดี